อีกหนึ่งเรื่องครับมีการไปแชร์เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกผู้ชายอีกคนนึงซึ่งลักษณะเหมือนคนเมา
ขับรถมีตราของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ก็ออกมาโพสต์เพื่อต้องการจะร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็ให้คนก่อเหตุเนี่ยมารับผิดชอบนะครับ
มีเฟซบุ๊คของคนที่ชื่อว่าชัยยุทธ์บัวแก้วครับไปโพสต์ภาพเป็นใบหน้าของเขาเอง
คุณผู้ชมดูสิสะบักสะบอมทีเดียวฮะฟกช้ำมีแผลเลือดอาบ
แล้วก็มีภาพของชายกลางคนอีกคนหนึ่งสวมเสื้อยืดสีขาวแล้วก็มีภาพรถยนต์ที่มีตราของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คล้ายกับรถของตำรวจที่ใช้ในราชการนะครับโดยผู้โพสต์เนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยขับรถมาปาดหน้าผม
แล้วก็บีดแร่ใส่ให้ผมจอดผมก็ถามว่าพี่เมาหรือเปล่าขับรถปาดหน้าผมทำไม
เขาตอบกลับมาว่าแล้วจะทำไมล่ะ เออ ผมก็ถามว่าพี่เป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ยเขาตอบว่ากูไม่ใช่ตำรวจ
ผมเลยพูดขึ้นมาว่าอ้าวถ้าพี่ไม่ได้เป็นตำรวจแล้วตราโล่ล่ะตราโล่ข้างรถพี่มันคืออะไรครับ

พี่เขาจะไปไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ

แล้วก็เลยไปแล้วไปจอดอยู่ฝั่งตรงสะพานลอย

ตัวเขาเองก็เลยเดินมาที่ป้อมตำรวจ
แล้วตำรวจในป้อมบอกให้ตัวเขาเนี่ย
เรียกผู้ชายคนนั้นมานะครับ

แต่เขาไม่ยอมไปนะก็เลยจับ
คือจูงมือเลยอะ ผู้เสียหายจูงมือผู้ก่อเหตุไปนะทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวกูจับมึงนะ เอออย่างนี้เลยนะ อ้าวไปขู่เขาเดี๋ยวกูจับมึงนะแล้วก็เดินไปเปิดประตูก็คือจะลากไป นั่นแหละ เออ อ้าวไม่ได้ เป็นตำรวจแล้วเอาอะไรมาจับ อะ
หลังจากนั้นเอากุญแจกับปืนมาแล้วก็เอาปืนเนี่ยตบหน้าเขาเลยครับ เนี่ยเห็นไหมมีตราโล่แบบ

สพนสูงเขาบอกว่าใครเจอทะเบียนรถคันนี้
ใครเจอคนในภาพนี้ให้มาบอกข้อมูลหน่อยครับ
ตอนนี้ผมไปตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับ
จริงตำรวจในป้อมก็น่าจะเดินมากับเขาหน่อยนะ
ถ้ามันเลยป้อมไปไม่ไกลอะเพราะว่าตำรวจไม่ยอมไปเพราะว่า
ว่าไม่ได้เป็นตำรวจแต่ขับรถตราโล่อะตำรวจก็ควรจะมาตรวจสอบนิดนึงนะ
มีการขู่จับเขาอีกนะฮะแหมตราโล่ก็ชัดเจนสักขนาดนั้น
แล้วก็ใส่เหมือนชุดครึ่งท่อนแบบนี้ค่ะนะฮะ
ทีมข่าวเราก็ติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์พบว่าตอนเนี้ยอ่า
ทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็เลยมีการพูดคุยกับแฟนสาวแทนนะครับ
ก็บอกว่าวันที่วันที่เกิดเหตุเนี่ยฝ่ายนายชายุทธ์เนี่ย
เดินทางไปทำธุระต่างจังหวัดเธอเองเนี่ยไม่ได้ไปด้วย
นะฮะแต่ว่านายชายุทธ์เนี่ยโทรมาบอกแล้วว่าถูกทำร้าย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขณะขับรถไปก็มีผู้ชายคนนี้เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขับรถตราโล่มานะขับปาดหน้านะฮะ
พอถึงใกล้ตู้ยามตำรวจตลาดแคร์ก็มีการเรียกลงมาให้หยุดรถ
แล้วก็ชายคนนี้มีอาการคล้ายคนเมาสุราด้วยอยากให้ตำรวจจับไปตรวจวัดแอลกอฮอล์
แต่ตำรวจที่ตู้ยามไม่ยอมไปดูอ่านะบอกให้ผู้เสียหายเนี่ย
เอาตัวคนก่อเหตุมาเองนะฮะพอเดินไปถึงรถยนต์ของคู่กรณี
ชายคนนี้ก็ลงจากรถพร้อมกับกุญแจมือแล้วก็ปืนสั้น ตบที่ใบหน้า นะฮะ
แล้วก็ศีรษะจนเลือดอาบนายชายุทธ์ไม่กล้าไปแจ้งความทำได้เพียงเช็ดเลือดเอง
แล้วก็ขับรถทั้งที่หน้าปูดบวมนะกลับมาขอนแก่นเอง
พอเธอเห็นภาพแฟนแล้วแบบโอ้โหเสียใจมาก ค่ะ
เสียใจมากก็เลยพาแฟนกลับไปแจ้งความที่เกิดเหตุในพื้นที่นะฮะ
ส่วนคู่กรณีตอนนี้ไม่รู้เป็นตำรวจหรือเปล่าอยากให้สืบสวนหน่อย
เพื่อให้เขาออกมารับผิดชอบกับการกระทำที่เกิดขึ้นอ่า
ไปฟังเสียงแฟนของผู้เสียหายนะครับ
เอาเป็นว่าสิ่งที่ผู้ชายโพสต์ในเฟซบุ๊คกับผู้หญิงเล่ามันตรงกัน
มันเหมือนกันแล้วกันเรื่องเดียวกันนะฮะ
ขณะที่พันธบรวจเอกนิรันดิ์แก้วอินผู้กำกับการสพนสูงที่โคราชเอง
บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายก็ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
เมืองต้นก็ให้ผู้เสียหายเอา ตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการรอใบรับรองแพทย์เพื่อประกอบสำนวนคดี
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในจุดเกิดเหตุมาตรวจสอบนะครับ
เรื่องต้นเข้าข่ายความผิดทำร้ายร่างกายแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือต้องตรวจสอบว่ารถยนต์คันนั้นเนี่ย
เป็นรถยนต์ของทางราชการจริงหรือเปล่าเพราะมีตราโล่อยู่นะฮะ
ส่วนคนที่ก่อเหตุเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
แล้วเป็นตำรวจหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของสังกัดใดซึ่งคาดว่าจะรู้ผลไม่เกินสิบสองมิถุนายนก็คือ
วันนี้น่าจะรู้ผลแล้วว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าต้องตรวจสอบเรื่องของทางวินัยด้วยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดที่ ที่โคราชนครราชสีมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่โคราช
ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของตำรวจเนี่ยผู้การ